ใจว่าหลังจากนี้ไปก็คงมีพระราชสารจากผู้นำประเทศอื่นๆทยอยตามมานะครับ
ทีนี้เราก็ไปดูต่างจังหวัดต่างจังหวัดที่น่าจะเกี่ยวข้อง
แล้วก็มีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก
ไม่ไม่แพ้ที่อื่นๆคือจังหวัดทางภาคเหนือ จังหวัดทางภาคเหนือครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างเช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องศรนะครับตอนนี้ก็มีการมีพระสงฆ์สวดมาติกา
แล้วก็นั่งเจริญภาวนาจิต สามสิบ วันนะครับ
ซึ่งจังหวัดแม่ห้องศรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อนครับ
พระอัสดินวิสุทธิจิตโตรักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นำพระสงฆ์และสามเณรร่วมสวดมาติกาและนั่งภาวนาเจริญจิตต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์
หน้าอุโบสถที่พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมและนามัศกาลพระ
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยมีประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล สามสิบ วัน
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประชาชนในอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพัน
โดยได้สักการะพระในอุโบสถวัดศรีบุญเรือง สร้างความปลาบปลื้มให้พระภิกษุสามเณร
และราศดรในพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง
ที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยทางขึ้นดอยสุเทพ ชาวเชียงใหม่ก็ได้พร้อมใจกันทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยมีสามเณรชาวเขาเดินลงดอยมาจากวัดศรีโสดาเพื่อรับบิณฑบาตนะครับ
นายปวิน ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กำหนดสถานที่บริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ที่ว่าการอำเภอ และที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
เป็นสถานที่ให้ข้าราชการและประชาชนถวายสักการะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับประชาชนได้ไปซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุกฉบับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตามร้านขายหนังสือพิมพ์ต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกจนเกลี้ยงแผงทำให้ยอดหนังสือพิมพ์รายวันมียอดเพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบ
ขณะที่บรรยากาศตามสถานที่ต่างๆนะครับประชาชนก็ได้สวมใส่ชุดสีดำเพื่อร่วมถวายความอาลัยส่วนสถานที่ราชการทุกแห่งก็ลดธงชาติลงครึ่งเสา
ส่วนที่ตลาดสดภาษีซุงภายในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนก็ใส่เสื้อสีดำและสีขาว
เพื่อเป็นการถวายบังคมนะครับ
นางสาวสมหญิงหมื่นสุขคำแม่ค้าขายผักกล่าวว่า
รักและเทิดทูลในหลวงอย่างที่สุด
โดยได้ร่วมแสดงความเสียใจการไว้อาลัยในทุกสื่อ
สื่อออนไลน์หรือว่าในชีวิตจริง
ส่วนตัวก็ได้เก็บสะสมปฏิทิน
ที่มีพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงมานาน เก้า ปีแล้ว
เพราะว่าเทิดทูลเหนือสิ่งอื่นใด
คณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็ได้ร่วมกันยืนเคารพทงชาติ
ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ขณะที่ที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
จัดสถานที่เพื่อให้ประชาชนได้ลงนามถวายความอาลัย
ส่วนบรรยากาศตามถนนสายต่างเงียบเหงาเป็นอย่างมาก
ประชาชนพร้อมใจกันแต่งกายชุดดำแสดงความอาลัย
ส่วนที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ

นายกเทศบาลนครอุดรธานีได้นำคณะผู้บริหาร
สมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง
กว่า สามร้อย คนปฏิญาณตนเป็นข้าราชการ
และพลเมืองที่ดีของแผ่นดิน
พร้อมกล่าวคำไว้อาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ก่อนก้มกราบพระบรมชายาลักษณ์
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย

นายชานะเอี่ยมแสงผู้ราชการจังหวัดตราด
ได้นำข้าราชการและประชาชนลงนาม
ถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารสารกลางจังหวัด
โดยตลอดทั้งวันก็มีประชาชนเดินทาง
ไปร่วมลงนามกันอย่างต่อเนื่องครับ